มาต่อกันที่คู่รักรักโลกกันบ้างดีกว่า
สำหรับนุ่นศิรพันธ์แล้วก็ท็อปพิพัฒน์
คู่นี้เนี่ยหลายคนจับตาลุ้นเหลือเกินถึงเรื่องการมีทายาท

เมื่อไหร่จะมีตัวน้อยมาเป็นโซ่ทองคล้องใจกันสักทีนึงนะคะ

ซึ่งล่าสุดค่ะสาวนุ่นเนี่ยเขาออกมาโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
ควงคู่คุณสามีไปไหว้พระที่วัดสรรปากค่าอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของสาวนุ่นนี่แหละคุณ
ชาวเน็ตเขาก็เลยแอบสงสัยว่าเฮ้ยทั้งคู่เนี่ยไปขอพรเรื่องทายาทหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะทั้งคู่ออกมาย้ำชัดว่าควงคู่ไปไหว้พระขอพรตามปกติเลย
ซึ่งเรื่องที่สมหวังเนี่ยเป็นเรื่องงานล้วนไม่ใช่เรื่องทายาทค่ะ
ไปทำบุญค่ะดูวัดเป็นวัดที่นุ่นเคย
เคยไปขอพรแล้วแบบสมหวังก็เลยไปแบบไปแบบไปไหว้ท่าน
แล้วก็มีโอกาสได้ทราบว่าท่านทางวัดไม่มีแบบเหมือนพระพุทธรูปประจำวัน
ก็เลยแบบบอกบุญคนใกล้ชิดนะคะ
แล้วก็กลับขึ้นไปถวายพระพุทธรูปประจำวันเกิดการงาน
ไม่ได้ท้องครับ
อกจากนี้หนุ่มท็อปยังได้ถือโอกาสขอโทษคุณพันรยาสุดที่รักผ่านสื่อนะคะ
หลังจากเจ้าตัวรู้สึกผิดที่ต้องหอบเอางานด่วนไปทำ
ระหว่างจัดทริปฉลองวันเกิดสาวนุ่นที่เขาใหญ่ก่อนหน้านี้
ด้านคุณภรรยาคนสวยก็แอบแซวสามีแบบเบานะว่า

ที่ผ่านมาเนี่ยหนุ่มท็อปก็ทำงานแบบนี้เป็นปกติ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ภรรยาเข้าใจได้แล้วก็ไม่น้อยใจนะจ๊ะ ค่ะคุณ อืม ผมนี่ เป็นสามีที่ บรมแย่เลย เออคือชวนเขาไปเที่ยวแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีงานพอดีฮะก็เลย
เนี่ยต้องเอางานไปทำที่นู่นเพราะว่าลูกค้าแบบเร่งอะฮะก็เลยแบบตื่นมาก็ อยู่กับคอมพิวเตอร์ลืมเมีย
เชอร์เป็นของขวัญวันเกิดให้เลือกว่าแบบราคามันดีอะนุ่นว่าอยากไปที่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะพอได้ไปก็งานเข้าเลย

ใช่เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ว่าเราก็รีบพยายามเคลียร์ให้เสร็จ
แล้วก็โชคดีที่น้องที่ออฟฟิศก็พยายามช่วยด้วย

เพราะว่ารู้จักกันมาก็เห็นเขาทำงานมาตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ

ดูสายตาที่พี่ท็อปมองพี่นุ่นสิ
คือต้องบอกว่าคุณท็อปพิพัฒน์เนี่ยนะถ้าย้อนกลับไปในสมัยหนึ่งเนี่ย
บอกว่าเป็นนุ่มสุดฮอตเป็นนุ่มในดวงใจของสาวหลายคน
แต่ว่าวันนี้ไม่เป็นไรค่ะเจอกับคนที่คู่ควรแล้ว
พี่นุ่นศิรพันธ์ของเราต้องยอมนะคะคุณผู้ชมเรื่องทายาทเขาบอกว่า
ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติคือพี่นุ่น เนี่ยเขายืนยันมาตลอดว่า ค่ะ
มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้
อยากจะให้มีเจ้าตัวน้อยมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ
เติมเต็มชีวิตให้มันอบอุ่นมีความสุขมากยิ่งขึ้น
ถามคนดูคนดูก็อยากให้มีอยู่แล้วนะคะ ถูกต้อง